หลังเที่ยงวันนี้นะฮะจะมีฝนตกนะฮะทั้งกรุงเทพภาคกลางแล้วก็อีสานตอนล่างส่วนหลังวันลอยกระทงนั้นอากาศจะเริ่มหนาวเย็นก็คือตั้งแต่วันศุกร์นี้เป็นต้นไปเตรียมรับมือกันและกันกับเรื่องของสภาพอากาศ
ใช่ค่ะ นะครับเรามาดูที่เรื่องของพายุฝนกับลูกเห็บกันก่อนคุณผู้ชมโอ้โหถล่มไปที่พื้นที่อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาทำให้ต้นไม้แล้วก็เสาไฟหักโค่น
รวมทั้งหลายพื้นที่ก็มีผลกระทบด้วยนะครับ ไปเริ่มดูกันก่อนนะฮะมีต้นไม้ขนาดใหญ่คุณผู้ชมอย่างที่เห็นนะ
โค้นเสาไฟก็ล้มขวางถนนอยู่
บางจุดก็มีป้ายโฆษณาปลิวไปทับรถยนต์ด้วย
ส่วนบ้านเรือนของประชาชนก็มีทั้งหลังคาปลิวหายไปกับแรงลม
ทะลุเป็นรูเพราะว่าลูกเห็บตกใส่ก็มีเสียหายไปกว่า หนึ่งพัน หลังคาเรือน
นี่ฮะนักข่าวเราไปเจอก็โหสภาพบ้านเป็นรูขนาดนี้เลยนะครับนะฮะ
เหตุเกิดช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้เอง
พื้นที่ที่มีผลกระทบเสียหายก็คือที่ตำบลน้ำแวน
แล้วก็ตำบลเชียงบานของอำเภอเชียงคำจังหวัดพยาว
พายุสงบเนี่ยก็มีหน่วยงานราชการในจังหวัดนะฮะ
ลงพื้นที่ไปสำรวจความเสียหายให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
เบื้องต้นยังไม่ได้มีบรรยายงานใครบาดเจ็บจากเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับ
ส่วนที่จังหวัดเพชรชบูรณ์นะคะ
นี่คุณผู้ชมก็ส่งไลน์มานะบอกว่าเพชรบูรณ์เนี่ยฝนตกทุกวันเลย
แต่ว่าวันนี้เริ่มจะเย็นหน่อยแล้ว
คือเพชรบูรณ์เองก็โดนพายุพัดถล่มเหมือนกันนะคะ
โดยเฉพาะสามหมู่บ้านในตำบลวังโป่งค่ะ
ความเสียหายในลักษณะเดียวกันเลยก็คือต้นไม้หักโค้นล้มใส่บ้าน
แรงลมพัดหลังคาปลิวแตกหักเสียหาย

มีบ้านเรือนประชาชนเสียหายเนี่ยสามสิบแปดหลังคาเรือนด้วยกัน
เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันเข้าเคลียร์พื้นที่
ทั้งย้ายเสาไฟฟ้าที่หักโค้นขวางถนน
เข้าตัดต้นไม้ที่ล้มทับบ้านเรือนประชาชน
ส่วนเรื่องการช่วยเหลือซ่อมแซมบ้านเรือนที่เสียหายเนี่ย
ก็ต้องรอพิจารณาตามระเบียบของทางราชการต่อไปค่ะ
ครับ คราวนี้มาลงใต้กันหน่อยนะ
ไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ก็เกิดฝนตกหนักแล้วก็น้ำป่าไหลหลาก
ที่ตำบลตลิ่งชันอำเภอท่าสาราแล้วก็พัดเอารถกระบะนี่แหละคุณผู้ชมดูสิ
นี่ฮะหงายท้องแบบนี้เป็นรถของนายประพันธ์ช่วยนาเขตอายุหกสิบสี่ปี
เขาขับไปขับไปกับเพื่อนก็คือเป็นกับน้องชายนะฮะ
คือนายมรนองช่วยนาเขตอายุหกสิบปี
ตกลงไปในคลองคุณผู้ชมอยู่ที่หมู่เก้า
ผู้ภัยก็เร่งช่วยเหลือนะฮะไปพบรถกระบาดถูกกระแสน้ำพัดไปติดโขดหินอยู่
ลักษณะหงายท้องล้อชี้ฟ้าแบบนี้แต่ก็ไม่พบใครในรถแล้วนะครับ
ก็เลยแยกย้ายกันค้นหากระทั่งไปพบนายมรนองถูกกระแสน้ำพัดไปติดอยู่กับต้นไม้
บาดเจ็บศีรษะแตกก็ต้องพันศีรษะแบบนี้สามารถช่วยขึ้นมาได้อย่างปลอดภัยนะครับ
คือน้องชายเจอแต่พี่เนี่ยที่เป็นคนขับยังหาตัวไม่เจอ
ก็เลยยุติการค้นหาไปก่อนในช่วงค่ำที่ผ่านมาของเมื่อวาน
ว่าอาจจะจมน้ำไปกับกระแสน้ำถูกน้ำซัดหายไป
ก็ตอนนี้เดี๋ยวเช้ามาวันนี้จะมีการค้นหากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศเรื่องของฝนฟ้าที่ตกลงมา
คุณผู้ชมก็ส่งไลน์มาบอกว่านี่หลังสวนชุมพรอากาศดี
ก็ตื่นมาชมข่าวเช้ากับเราสองคนด้วยนะครับ
คุณผู้ชมท่านหนึ่งบอกเย็นอะไรอะร้อนตับจะแตกอยู่แล้ว
ตอนนี้คุณผู้ชมวันศุกร์วันศุกร์

วันนี้ดิฉันก็ยังคงหยิบเสื้อกันหนาวรอไว้

หวังว่าสัปดาห์หน้าหลังลอยกระทงเนาะเราจะได้ใส่เสื้อขนาวกันนะคะ